อย่างที่โปรยไปเมื่อกี้โอ้โหญาติโยมกำลังไปทำบุญเลย
นี่แหละฮะช่วงเที่ยงครับช่วงก่อนเที่ยงมีเหตุไฟไหม้กุฏิพระนะครับ
เป็นวัดปฐุมวันที่ราชบัวหลวงพระนครศรีอยุธยาฮะ
เปลวไฟมันลุกไหม้เร็วมากท่านเจ้าอาวาสได้แต่มองไฟไหม้กุฏินะฮะ
ตาปริบน้ำตาเอ่อเลยครับ
น้องเบิร์ดดังตุ้ม มันไม่มีกุญแจ
ต้องเข้าไปออกมา
มันล็อก

ไฟหมดแล้ว
อ๋อเดี๋ยวไอ้น้อยะโอ๊ยโต๊ะเข้าไปออกมา

โอ้โห ไฟแรงมาก
ที่เสียงดังโครมคลามโครมคลามคือไฟมันทำลายโครงสร้างหมดแล้วครับ

รีบไปถอยรถยนต์ออกมานะฮะจากใต้กุฏิ
เพราะว่าไฟมันเริ่มไหม้แรงขึ้นแรงขึ้นครับ
เปลวไฟลุกท่วมบนหลังคาด้วยล่ะครับ
ชาวบ้านกว่าห้าร้อยคนทีเดียวนะครับ

ถ้าเมื่อกี้ได้ฟังเสียงไปเสียงหลงกันเลย

เข้าไปใกล้กุฏิของท่านเจ้าอาวาสที่อยู่ฝั่งซ้ายสุด

พยายามเอาน้ำมาดับมันเอาไม่อยู่หรอกครับ

รีบฉีดน้ำดับไฟที่กุฏิหลังในสุดก่อน
เพื่อป้องกันไม่ให้มันลามไปถึงกุฏิท่านเจ้าอาวาส

โครงสร้างเป็นไม้นะเห็นไหมฮะได้ยินเสียงไหมฮะเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ย

ไม้มันโดนไฟอะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้ครับ
ขณะที่พระสงฆ์กำลังสวดมนต์นะฮะ

เนื่องจากมีญาติโยมมาทำบุญครบรอบวันเสียชีวิต
ของคนในครอบครัวจู่ก็เสียงระเบิดดังขึ้นนะครับ

บริเวณนั้นเนี่ยผ้าไตรจีวอนกองอยู่จำนวนมากเลย
ประกายไฟตกลงไปบนกองผ้าไตเข้าไปใหญ่เลยครับ

กว่ารถดับเพลิงจะมาถึงไฟก็ลามลุกไหม้ไปถึงกุฏิหลังข้างแล้ว

ในเหตุการณ์นี้ยังมีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บตกจากหลังคาด้วยนะครับ

หนึ่งคนก็คือนายขวัญชัยพานแก้ว
ท่านอายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลลาดบัวหลวง
พอไฟสงบนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่นะนี่นี่เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บครับ

ก็มาตรวจสอบความเสียหาย
กุฏิพระเนี่ยถูกไฟไหม้สามหลังฮะมูลค่าความเสียหายอย่างที่นำเรียนไปกว่าสิบล้านบาทนะครับ
เพราะว่ามันเป็นไม้สักทองนะครับ
ขณะเกิดเหตุท่านเจ้าอาวาสก็อยู่ที่วัดด้วยครับ
อย่างที่ผมนำเรียนท่านนั่งน้ำตาซึมครับ
มองไฟไหม้กุฏินะฮะ
เสียดายก็เสียดายแต่ก็ต้องปลงนะครับ
พระครูวิสานพัฒนกิจท่านเจ้าอาวาสวัดปฐุมวันนะครับ
เป็นเจ้าคณะตำบลคูสลอด
บอกว่าของเสียก็เสียไปก็ให้มันเสียไปแล้วนะฮะ
หลังจากนี้คงเก็บของที่พอจะใช้ได้มาบูรณะ
แล้วก็จะสร้างกุฏิให้กลับมาใช้ได้ดังเดิมนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุของไฟไหม้
น่าจะไฟฟ้ารัดวงจรแล้วครับที่มาระเบิดที่คัทเอาท์นะฮะ
แล้วเดี๋ยววันนี้กองพิสูจน์หลักฐานจะเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

ถึงเวลาแล้วครับพระท่านช่วยชุมชนมายาวนาน
ถึงเวลาที่ชุมชนต้องไปช่วยท่านบ้างแล้ว